คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวช็อกสำหรับคนในวงการบันเทิงครับ
คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าคุณน้ำตาลเดอะสตาร์ห้าครับ
เขาโด่งดังจากภาพยนตร์เป็นละครซิตคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์
ในบทบาทของหมวดรันก็เป็นนางเอก
เธอนั้นทานข้าวกับที่บ้านอยู่จู่ครับเลือดออกปากกับจมูกแล้วหมดสติไป
แล้วเธอหยุดหายใจไปถึงสามสิบนาทีช็อกมากแต่สุดท้ายคุณหมอเนี่ย
ยื้อชีวิตกลับมาได้นะครับนะฮะทีมข่าวของเราติดต่อไปยัง
คุณแม่ของน้องน้ำตาลก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงสายสายของเมื่อวานเนี่ย
น้ำตาลกำลังนั่งทานข้าวกับคุณแม่อยู่
จู่นะครับเลือดกำดาวไหลออกมาทางจมูกแล้วก็เป็นลมวูบหมดสติไป
ช่วยปั๊มหัวใจที่บ้านก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
พอไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าอาการหนักมากขึ้นครับ
มีเลือดออกจากปอดด้วยครับแล้วก็กระเพาะอาหารด้วย
ระหว่างที่หมอให้การรักษาอยู่จู่ครับน้องเนี่ยหยุดหัวใจหยุดเต้นไปถึงสองครั้ง
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยหยุดหายใจไปนานถึงสามสิบนาที
แล้วคุณหมอต้องปั๊มหัวใจอย่างเร่งด่วนสุดท้าย
ยื้อชีวิตกลับมาได้แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับ
ต่อมาทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติของน้องเพื่อนด้วย
นายวิโรธทองชิวครับเป็นพ่อของน้องน้ำตาลก็บอกว่า
ตอนแรกจะย้ายน้องไปที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วติดต่อไว้สองที่
ก็คือโรงพยาบาลธนบุรีกับโรงพยาบาลสิริราช
แต่ปรากฏว่ายังย้ายไม่ได้เพราะอาการน้องเนี่ยวิกฤตแล้วก็หนักมาก
ตอนนี้มีเลือดออกในกระเพาะจำนวนมากจนต้องให้เลือดเสริมเข้าไป
เมื่อถามว่าอาการของน้องน้ำตาลมันเกิดจากอะไรหลายคนก็สงสัย
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้คุณหมอก็ยังไม่ทราบสาเหตุเลย
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นคือมีเลือดออกในปอดในกระเพาะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้องไม่มีโรคประจำตัวใด
มีแต่เรื่องของการเป็นไข้หวัดทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มีการประสบอุบัติเหตุมาก่อนใดทั้งสิ้น
ภายในก็ไม่น่าจะมีการกระทบกระเทือนมาก่อนนะครับ
เป็นภาพของตัวเองสักประมาณสิบโมงของเมื่อวาน

ยังสวยยังน่ารักเหมือนเดิมหน้าตาสดใสครับ
นะแฟนคลับก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องมากมายให้หายจากอาการป่วยเร็วๆนะครับ
แล้วก็ผลงานสร้างชื่อก็คือหมวดรันครับในละครซิตคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์คู่กับมอสคุณมอสเป็นพระเอกน้ำตาลเป็นนางเอกนะฮะ
แล้วก็พักหลังเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระนะครับแล้วก็หมดสัญญากับทางด้านของเอ็กซักไปแล้ว